ในวันงานเนี่ยปรากฏมีน้องนะครับคนหนึ่งที่ไป เหมือนกับเป็นพนักงานอยู่ในงาน

ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ตัวน้องเองเนี่ยนะฮะก็คือมีอาการป่วย
ว่าว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบคือวันแต่ง
โดยช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสอง นะฮะระหว่างการฝึกงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
บอกเลยแล้วกันแมนดารินโอเรนเตน
นักศึกษาสาวรายนี้เนี่ยนะครับพักอาศัยอยู่ที่พักกับเพื่อน

หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับนั่งรถตู้เหมาจากที่พักย่านเจริญนคร
เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชายภูมิ
มีผู้โดยสารในรถตู้สิบเอ็ดคนนะฮะ
ลงรถตู้ที่ ปั๊มปตทฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ก่อนแม่มารับกลับบ้านแวะส่งเพื่อนที่หน้าโลตัส โนนม่วง อืม

เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ
จนวันที่ ยี่สิบห้า ผลตรวจพบโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีรายงานนะครับว่านักศึกษารายนี้เนี่ยเสิร์ฟเครื่องดื่ม
ให้แขกในงานแต่งของคุณน้ำฝนแล้วก็คุณอาม
เนี่ยนะครับคือก็เป็นเป็นอีกหนึ่งประเด็น
ซึ่งคุณอาร์มเนี่ยวันนี้ผมนี่มีการพูดคุยกันแล้ว
คุณอาร์มก็ขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
เพราะว่า เขาไม่ได้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น
แล้วก็เขาก็เรียกว่าป้องกันกันเต็มที่อยู่แล้ว
ตัวพนักงานเสิร์ฟเองเนี่ยมีการถูกสั่งตั้งแต่วันงานอยู่แล้วนะครับว่า
พนักงานเสิร์ฟทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยและใส่ถุงมือ
นะฮะในการที่จะออกมาหรือห้ามห้ามเข้ามาอยู่วุ่นวายกับคนที่อยู่ในงานด้วย
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาร์มก็ตอนนี้นะครับก็บอกว่า
คุณอาร์มเพื่อความสบายใจเนี่ยวันนี้คือเจอมาเจ็ดวันแล้ว
เพราะเจอวันที่ยี่สิบวันนี้มันวันที่ยี่สิบหกแล้ว

เดี๋ยวเขาจะกักตัวต่ออีกเจ็ดวัน พร้อมกับน้ำฝน
คุณอาร์มก็ได้มีการโทรศัพท์ไปบอกกับทางเพื่อนญาติญาติ
ทุกคนที่ไปร่วมงานนะฮะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก็เลยบอกว่าให้มีการสังเกตอาการตัวเองด้วยแล้วกัน

ถ้ามีอาการเป็นไข้หรือมีอาการไอหรืออะไรอย่างนี้
ให้ไปหาคุณหมอแล้วตรวจโควิดเลย
แต่ทุกคนก็ยังไม่ได้มีอาการอะไร
แต่ทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะกักตัวเพิ่มอีกเจ็ดวันเป็นสิบสี่วัน
นะฮะก็คืออันนี้คือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง